ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หนึ่ง ถึง
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ

ที่มีการซักซ้อมในพื้นที่จริง

คุณระพีพันธ์เรือนศรีรายงานสดมาจากบริเวณรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ วันนี้เป็นวันแรกของการซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หนึ่งถึง
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะริ้วขบวนที่หนึ่ง
ก็ได้เคลื่อนเข้าสู่ถนนท้ายวังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ท่ามกลางประชาชนที่มารับชม
การซักซ้อมขบวนในวันนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่โรงราชรถ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร

ได้อัญเชิญพระมหาพิชัยราชรส

เพื่อซักซ้อมย่อยการเคลื่อนริ้วขบวน
เครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมา
เจ้าพนักงานได้อัญเชิญราชรสปืนใหญ่

เตรียมพร้อมยังพื้นที่ท้องสนามหลวง
รอบพื้นที่พระเมรุมาตร
ขณะที่ประชาชนทยอยเดินทางเข้า
จับจองพื้นที่ตามจุดที่กำหนดไว้
นั่นก็คือบนบาทวิถีถนนมหาราช
ตั้งแต่บริเวณท่าช้างถึงท่าเตียน
ฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาและบนบาทวิถีถนนราชดำเนินใน
ตั้งแต่จุดคัดกรองบริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ไปจนถึงบริเวณแนวกึ่งกลางสนามหลวงในฝั่งตรงข้ามสนามหลวงด้านศาลฎีกา
เพื่อรอชมการซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หนึ่งถึง
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยประชาชนที่เลือกมาวันนี้พอวันพระราชพิธีจริงอาจไม่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีสำคัญค่ะ อยากมาดูเพราะว่าวันจริงไม่มีโอกาสได้มาค่ะ จ้ะ แต่ถ้าลูกชายได้
ร่วมพิธีด้วยก็มีความรู้สึกว่าอยากมาเป็นส่วนหนึ่ง มีบุญมีวาสนามากค่ะ มีบุญมีวาสนามาก
ดูทีวีทีไรก็ร้องไห้ทุกที่อะค่ะ
ดูแบบใจหายอะค่ะ
ค่ะดิฉันก็ดีใจมากและภูมิใจ
อยากจะมีส่วนได้เห็นได้เห็นแบบว่า
ที่เขาได้แสดงของจริงนะคะ
ตื้นตันค่ะตื้นตันมากแล้วก็พูดไม่ออกค่ะ
เพราะบอกว่าคิดว่าดิฉันก็ภูมิใจในส่วนนี้
เพราะบีดาเป็นนายทหารเรือด้วยคุณพ่อ
แล้วคิดว่าบรรพบุรุษก็มีส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ

ก็ช่วยงานพระองค์ท่านถึงเราจะเป็นเศษผงธุลีนิดๆนะคะเราก็ได้บำเพ็ญประโยชน์ถวายพระองค์ท่านนะคะดีใจมาก สำหรับการซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของการซ้อมในพื้นที่จริง
หลังจากที่ผ่านมานะคะได้ซ้อมรวมเสมือนจริง
ในพื้นที่ของกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์

ภูสามาลาได้เชิญพระโกรธทองใหญ่
โดยพระยานมาศสามลำคาญจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ผ่านทางประตูเทวาภิรมย์เข้าสู่ริ้วขบวนพระบรมอิสริยยศที่หนึ่ง
จากนั้นใช้เส้นทางถนนมหาราช
เลี้ยวเข้าสู่ถนนท้ายวังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ในระหว่างนี้นะคะกำลังเคลื่อนไปยังถนนสนามชัย
เพื่อเชิญพระโกรธทองใหญ่ขึ้นประดิษฐาน
ในบุษบกพระมหาพิชัยราชรส
โดยเกลินบันไดนาคบริเวณหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคาราราม

เพื่อเข้าสู่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สอง
ในริ้วขบวนที่หนึ่งนะคะจะมีคนหามคนฉุดชักจำนวนมาก
ซึ่งเป็นไปตามราชประเพณีแต่โบราณ
เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติยศสูงสุดค่ะ
สำหรับการซ้อมริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศครั้งนี้นะคะ
จะซ้อมเสมือนจริงตั้งแต่ลำดับเวลาและขั้นตอน

พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในเช้าวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพัน
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ